คุณผู้ชมครับวิกฤตปัญหาภัยแรงได้ส่งผลกระทบตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้
และคาดว่าทั้งปีนั้นจะเติบโตไม่เกินร้อยละ
นายสุรพงษ์เจียสกุลเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกออกมาเปิดเผยนะครับ
บอกว่าภาวะทางเศรษฐกิจการเกษตรนั้นไตรมาสแรกของปีนี้มีมูลค่า หนึ่งแสนแปดพัน ล้านบาท
ติดลบร้อยละ สองจุดหนึ่ง จากปีก่อนที่มีมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
เป็นผลมาจากทั้งวิกฤตของปัญหาภัยแรงนะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้
ทำให้น้ำนั้นไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกกับพืชหลายชนิด
สาขาการผลิตที่หดตัวได้แก่พืชประมงการบริการทางการเกษตร
ขณะที่สาขาประสุทธิ์และป่าไม้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นครับ
ด้านราคาสินค้าเกษตรอย่างข้าวมันสัมปะหลังยางพารากุ้งขาวแวนดาไม้ปรับลดลง
แล้วก็เนื้อสุกรไข่ไก่สับปะรดก็แนวโน้มน้ำราคาก็เพิ่มสูงขึ้น
ส่วนแนวโน้มตลอดทั้งปีนั้นคาดว่ายังสามารถเติบโตได้ร้อยละ
จากการพัฒนาแหล่งน้ำ การสนับสนุนการผลิตของสินค้าเกษตรสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้น
รวมทั้งเรื่องของราคาน้ำมันที่ลดลงครับส่งผลให้ต้นทุนนั้นก็เริ่มลดลง
แล้วก็การแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมายจะทำให้มีการส่งออกสินค้าประมงได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ปีที่ผ่านมามีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายประมาณ สอง ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น ไร่
เกษตรกรได้รับผลกระทบกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ราย
มูลค่าความเสียหายรวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
หนาข้าวเสียหาย แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
พืชไร่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และพืชสวน สี่สิบสี่ ล้านบาทครับ